ท้ายที่เห็นเขาจมเนี่ย

ภาพพื้นที่ตรงนี้มันยากยังไงในการเอาเจ็ตสกีลงอะพี่
มันยากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเขื่อนหมดเลยฮะ

มันมีแรมยกแล้วลงเพราะฉะนั้นมันจะมีไม่กี่แรมเอง
ข่าวเช้าหัวเขียวมาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
มาพร้อมกับข่าวที่หลายท่านรอติดตามชมอยู่
เมื่อช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที
ก็เราย้อนดูกันสักหน่อยนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งประมาณตอนห้าทุ่มนะครับตำรวจสภเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนะฮะรับแจ้งเหตุว่ามีหญิงสาว
ตกจากเรือ แล้วก็จมน้ำหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบ ครับ

พร้อมกับประสานกู้ภัยร่วมกับตันยู
ชุดประดาน้ำในการช่วยค้นหานะครับ
จากการสอบถามเพื่อนสาวของผู้หญิงที่พลัดตกน้ำ
ซึ่งก็แน่นอนผู้หญิงคนนี้ก็คือแตงโมนิดา
เพื่อนสาวของแตงโมที่นั่งเรือมาด้วยกันเนี่ย

ตอนที่เกิดเหตุใหม่ เพิ่งเกิดเหตุใหม่

เพื่อนสาวคนนี้ยังอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม
ตัวเธอเองแล้วก็เพื่อนรวมถึงแตงโมเนี่ย
รวมทั้งหมดหกคนเป็นชายสามคนหญิงสามคน
ขับเล่นกันในแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อมาถึงกลางแม่น้ำช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม
ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี

ปรากฏว่าแตงโมที่นั่งอยู่ในเรือเสียหลักครับ
หงายท้องหงายหลังตกจากเรือ
แล้วก็จมหายไปกับกระแสน้ำทันที
ทีนี้ฮะคนขับเรือก็ช่วยกันวนเรือตามหา
ส่งเสียงตะโกนเรียกแต่ไม่พบฮะ
จึงแจ้งเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกับตันยู
เพื่อที่จะให้มาปฏิบัติการในการค้นหาตรงนี้แหละครับ

คือตกตรงกลางแม่น้ำระหว่างตรงเนี้ยอ่า
กับฝั่งนู้นตรงกลางเลยค่ะ

คำให้สัมภาษณ์สั้นของเพื่อนแตงโม

คนหายไปก็คือแตงโมนิดาพัชระวีรพงศ์นะฮะ
แตงโมเป็นดาราอายุสามสิบแปดปีแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนเธอก็ผ่านมรสุมชีวิตมามาก

เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อปีห้าศูนย์จำได้ไหมฮะ

จนตอนนั้นเสียโฉมนะครับ
และหลังจากนั้นนะฮะเธอก็กลับเข้าสู่วงการบันเทิงต่อ
ทีนี้ในช่วงระหว่างนั้นโอ้โหคุณ

แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เธอพลัดตกน้ำหายไป
เจ้าหน้าที่ก็เต็มที่แหละในการค้นหา
เทศบาลนครนนทบุรีฮะนำเรือ
นำชุดประดาน้ำของมูลที่ร่วมกระตันยู
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนลงงมค้นหา
แบ่งทีมจัดชุดนะชุดละสิบห้าคนสิบห้าคน
มีทั้งชุดใต้น้ำชุดผิวน้ำ

มีคนในวงการบันเทิงคุณบีมสรรยูเราเห็น
ถ่ายคลิปอัดคลิปในการที่จะร่องแม่น้ำเจ้าพญา
ขับเรือกันเร็วบ่อยเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าก็มาช่วยมาช่วยในการค้นหา
คุณเปิ้ลนาคอนนะฮะก็มาช่วยเหมือนกันนะครับ
ในการที่จะใช้เจ็ดสกีในการค้นหา
แต่คุณเปิ้ลบอกว่าโอ้โหตรงนี้ยาก

ในการลงเจ็ดสกีมันก็ลงยากนะฮะ

ก่อนที่เขามาประสบเหตุเขาไปไหนมาก่อนหน้านี้

ค่ะทีนี้ ค่ะ ที่อยู่หน้าจอนี้นะฮะ

ไลน์ก่อนที่จะมาเป็นเหตุการณ์

ว่ากลุ่มเพื่อนแล้วก็คุณแตงโมเขาไปไหนกันมา
ถึงมาล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและสุดท้าย
คุณแตงโมตกจากเรือแล้วก็จมหายไปแบบนี้นะคะ
เพื่อนของคุณแตงโมให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ย้อนกลับไปตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

พากันไปกินข้าวที่ร้านอาหารย่านสามโคกปฐุมธานี
แล้วก็ล่องเรือมาจนถึงช่วงหน้าวัดปากน้ำฝั่งตรงข้าม

คุณแตงโมเกิดพลัดหงายท้องลงไปตกจากเรือ
สักประมาณช่วงสี่ทุ่มสี่สิบนาทีเกือบห้าทุ่มแล้วนะคะ
เพื่อนก็เลยตัดสินใจวนเรือค้นหาพร้อมกับตะโกนเรียก
แต่ไม่พบก็เลยร้องขอความช่วยเหลือไปจากเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นสักประมาณตีสองค่ะคุณผู้ชม
คุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัยเนี่ยก็มาที่ท่าเทียบเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ใส่ เสื้อชูชีพนะคะนั่งซ้อนเจสสกีไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ไปร่วมเปิดปฏิบัติการค้นหาครั้งนี้ด้วย
ออกไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะพี่เปิ้ลนี่ออกไปแล้วนะคะ
คุณเปิ้ลถือว่าเป็นชุดค้นหาผิวน้ำนะ

ตามตลิ่งตามขอบอะไรต่างตามต่อหม้ออะไรต่างเนี่ยนะฮะ
นี่ออกไปจากฝั่งสักประมาณตี๒
กลับเข้าฝั่งมาอีกทีก็คือตีสองครึ่ง ครับ
ก็ยังไม่พบตัวคุณแตงโมนะคะ
ตอนนี้ตั้งคำถามกันเยอะค่ะว่าจุดที่แตงโมเนี่ยพลัดตกจากเรือเนี่ย
ตรงไหนกันแน่ ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะ ครับ
แต่เจ้าหน้าที่คาดการณ์ตามคำบอกเล่าแบบกว้าง
ก็คือน่าจะตรงนั้นแหละ ตรงที่มีการค้นหากันนะคะ
ตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือมีการวางทุ่นความยาวช่วงละหนึ่งร้อยเมตร
ค้นหาตามแนวทุ่นแล้วก็มีการขยายออกไปนะคะ
กว้างออกไปสักประมาณข้างละ หกถึงแปด เมตรด้วย
เพื่อที่จะขยายต่อคือหาตรงนี้ไม่เจอแล้ว

ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ใช้เรือค้นหาตลอดสองฝั่งนะคะ
แล้วก็มีชุดประดาน้ำร่วมกระตันยูค้นหาสามชุด
ละสี่นายค่ะผลัดเปลี่ยนกันไปลงค้นหากลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ระดับความลึกก็เป็นอุปสรรคสำคัญด้วยนะคะ
ตรงนั้นลึกสักประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เมตร
เจ้าหน้าที่ค่ะสามารถดำลงไปได้สุดใต้น้ำ
ค้นหาสักประมาณชุดละยี่สิบนาที
แล้วก็กลับขึ้นมาก็ยังไม่เจอค่ะก็ยังไม่เจอ
คือตอนนั้นที่มีการประเมินกันว่า
เวลาสักประมาณสองชั่วโมงในการค้นหา
คือนี่เนี่ยตรงนี้ค่ะ รีบค้นหาเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่บุ๊คก๊อฟ
เพราะว่ากระแสน้ำมันจะเปลี่ยนทิศ
จะเป็นอุปสรรคใหม่แล้วนะคะ
ตอนสี่ทุ่มน้ำมันลงหลังจากตีหนึ่งแล้วน้ำมันขึ้น
ก็เลยเปลี่ยนทิศไป เปลี่ยนทิศด้วยแล้วก็แรงด้วยนะคะ
แต่ว่ามันมีจังหวะตอนน้ำนิ่งนะ
น้ำนิ่งก็ต้องรีบลงไปค้นหากันนะฮะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเจสกีของกรมเจ้าท่าด้วยนะคะ
มาช่วยกันหาอีกแรงหนึ่ง
พี่ชายของคุณแตงโมก็มาเฝ้าดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่

พี่ชายบอกว่าไม่ทราบเหตุการณ์มาก่อน
เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้แตงโมอยู่ภูเก็ต
หลังรู้ข่าวก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุ
แต่สิ่งที่ทำให้พี่ชายไม่สบายใจคือ
ตอนมาถึงเนี่ยเพื่อนที่บอกว่ามาด้วยกันหกคนเนี่ย
รวมคุณแตงโมด้วยหายไปหมดแล้ว
ไม่รู้จะถามข้อมูลจากใครเลยค่ะ ใช่ใช่
ใช่เมื่อสักครู่ผมฟังกู้ภัยให้สัมภาษณ์นักข่าว

คือในแม่น้ำเจ้าพญาตอนเกิดเหตุมันมืดมันไม่มีเรือหรอก
แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีเรือพาณิชย์
เรือขนส่งสินค้าเรือให้บริการเรือโดยสารเจ้าพญาต่างเนี่ย

กระแสน้ำหรือว่าความนิ่งของน้ำมันเปลี่ยน
มันทำให้น้ำกระเพื่อมและการค้นหาเริ่มยากลำบากแล้ว
เพราะว่าไม่ได้มีการปิดกั้นแม่น้ำเจ้าพยานในการค้นหาเฉพาะจุดนี้

อันนี้คืออุปสรรคที่เกิดขึ้นตอนนี้ล่าสุดเลย

ทีนี้ย้อนกลับไปดูตอนคุณแม่ของคุณแตงโม
เดินทางไปจุดเกิดเหตุตอนตีสามสี่สิบห้า

แต่แม่เห็นข่าวจากโซเชียลจากสื่ออื่นก็เลยรีบมา

ที่บริเวณท่ามเรือพิชัยสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรี
คุณแม่มาถึงร้องไห้เป็นลมล้มพับกันไป
หายาดมมาพงมาพัดกันใหญ่เลย

อย่าเพิ่งจากแม่ไปไหนนะคุณแม่ก็เสียอกเสียใจคือ
แต่ก็ยังมีความหวังในใจว่าแตงโมยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นคุณแม่พะนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมพร้อมกับพี่ชาย
ก็ให้สัมภาษณ์น้ำเสียงสั่นเคลือเลยบอกว่า
จริงปกติจะคุยกับลูกสาวผ่านไลน์
แต่ว่าที่ผ่านมาสองวันไม่ได้คุยกันเลย
แตงโมไปเยี่ยมป้าที่ภูเก็ตนะฮะทั้งที่ไม่เคยไปหาป้าเลย
จนกระทั่งสี่ทุ่มเอ๊ะทำไมรู้สึกคิดถึงลูกยังบอกไม่ถูก
ก็เลยส่งข้อความไปหาลูกทางไลน์ว่าคิดถึง
มันมีอะไรโดนใจก็ไม่รู้ให้รู้สึกว่าคิดถึงแล้วอยากไลน์ไปหา
จนกระทั่งมารู้ข่าวภายหลังก็เลยพยายามติดต่อไปทางผู้จัดการ
ทางเพื่อนคนขับเรือแต่ติดต่อใครไม่ได้เลย
สุดท้ายต้องเดินทางมาเองแบบนี้
ฟังเสียงแม่คุณแตงโมให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเกือบเกือบตีสี่นะฮะ สี่ทุ่ม

ก็อยากเจอคือมันไม่ได้เจอหลายวันแล้วไงคะ
ถ้าได้คุยก็จะบอกว่าคิดถึงนะลูกปกติเราก็จะบอกกันอย่างนี้
สุดท้ายที่ได้พูดคุยหรือได้เจอน้องโมเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเมื่อสองวันที่แล้วค่ะเข้าไปหาคุณป้าเขาที่ภูเก็ต
ครับ ได้คุยอะไรกันบ้าง
เขาไม่เคยไปหาคุณป้าเขาเลยนะคะมันเหมือนก็เหมือนเป็นลางเหมือนกัน
อันนี้ตอนคุณแม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้แล้วก็กอดกับพี่ชายคุณแตงโมตลอดเวลา
จนกระทั่งตีสี่กว่ามีเรื่องที่ทำให้นักข่าวและเราเองก็งงว่า
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนแตงโมมาพาคุณแม่ไป
พยายามจะพาไปที่รถตู้แล้วบอกว่าจะพาไปเจอกลุ่มเพื่อนของแตงโม
ซึ่งทีมข่าวของเรานักข่าวหลายสำนักก็พยายามจะเดินตามไปจนกระทั่งไปถึงรถตู้อยู่แล้วเนี่ย
แต่คุณแม่เขาไม่อยากจะขึ้นไปแต่ผู้หญิงคนนี้สักพักนึงเอามือถือที่ปลายสายไม่รู้เป็นใคร
ให้คุณแม่คุยแล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปรอข่าวดีอีกจุดหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนนะฮะคุณผู้ชมย้ำแบบนี้เราไม่รู้ว่าตอนนี้คุณแตงโมอาจจะไปขึ้นฝั่งตรงไหนตรงนึง
ตลิ่งไหนบ้านใครหรืออะไรก็ตามถ้าใครเจอคุณตังโมล่าสุดที่ตอนหายตัวไป
เธอใส่สายเดี่ยวคล้ายกับสีน้ำตาลชมพูเนอะแล้วก็มีกระโปรงซีทูสีขาวเนี่ยคุมไว้อีกทีหนึ่ง
ซึ่งถ้าใครเจอผู้หญิงแต่งกายลักษณะแบบนี้แจ้งเจ้าหน้าที่ได้
อาจจะเป็นคุณแตงโมไปว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
นะฮะเขาแต่งกายนี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ เสื้อแบบนี้กระโปรงแบบนี้ เลยนะคะ
อันนี้เป็นภาพล่าสุดที่ถ่ายตอนอยู่บนเรือตอนที่ยังไม่มืดนะนะฮะ
ถ้าใครเจอผู้หญิงแต่งกายลักษณะแบบนี้สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลา
ภาวนาให้เธอปลอดภัยนะคะถ้าเกิดว่าฟังข้อมูลจากคุณเปิ้ลนาคอน
ก็คือตอนที่ตกลงไปจากเรือเธอสวมใส่เสื้อชูชีพนะคะ
นี่แหละฮะเดี๋ยวฟังคำยืนยันจากคุณเปิ้ลนิดหนึ่ง
เพราะว่าคุณเปิ้ลนาคอนไปพร้อมกับคุณจูนกัสมาภรรยา
ก็ตั้งแต่รู้ข่าวก็เอาเจสสกีลงเลยนะครับ
คุณเปิ้ลบอกว่าจริงคุ้นชินกับสายน้ำแถวนี้
ดังนั้นพอรู้ข่าวรู้ปั๊บรีบมาปุ๊บเลย
มาร่วมกันในการปฏิบัติการนะครับ
นี่ขี่วนค้นหาเป็นสิบสิบรอบเลย
คุณเปิ้ลเป็นทีมปฏิบัติการในการค้นหาตามผิวน้ำ
อย่างที่บอกไปตามสรรเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพญา
ตามตลิ่งนะฮะตามต่อหม้ออะไรต่าง
เผื่อว่าคุณแตงโมจะว่ายน้ำไปเกาะอยู่แถวนั้นนะครับ
แต่คุณผู้ชมผ่านมาหลายต่อหลายชั่วโมง
คุณเปิ้ลก็บอกยังไม่เจอแต่คุณเปิ้ลไม่ท้อนะ

แม้ว่าปัญหาที่พบก็คือเจ็ดสกีมันจะลงน้ำตรงนี้ยาก
มันลงได้จุดเดียวคือตรงท่าน้ำนนนะครับ

ตอนนี้ประสานกับเพื่อนกลุ่มเจ็ดสกี
ที่มีบ้านติดริมแม่น้ำคือมีท่าน้ำเอางั้นเถอะนะฮะ
มีท่าน้ำของบ้านตัวเองสามารถเอาเจสสกีลงมาได้เนี่ย
รีบลงมาเลยในการปฏิบัติการช่วยกันค้นหา
แล้วก็ทีมเจสสกีของพี่เปิ้ลก็ช่วยเต็มที่
นี่อย่างคุณเจเจตรินนะก็บอกว่าโอ้โหจริงอะ
ผมก็อยากจะลงเจ็ดสกีไปช่วยค้นหาเหมือนกัน
แต่ผมติดโควิดซะก่อนนะฮะฟังเสียงของพี่เปิ้ล

แรงตอนนี้แรงมากเพราะว่ามันช่วงจังหวะสี่ทุ่ม
น้ำมันจะลงพอดีมันจะออกทะเลพอดี
แล้วพอสักเที่ยงตีหนึ่งมันจะกลับไปนู่น
ตีหนึ่งแล้วตอนนี้มันกลับมานิ่งแล้ว
แต่ข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้นักประดาน้ำอยู่ข้างล่าง
บอกวนแบบวนข้างล่างแรงข้างล่างแรงอยู่ใช่
คนช่วยแล้วหลับไปเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตื่นเช้ามาเราค่อยติดต่อมาแล้วกัน
แต่ใครช่วยไว้ประสานมาที่ไทยรัฐทีวี

และยิ่งถ้ามีสติด้วยก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ

ก็น่ากังวลไม่น้อยเพราะกระแสน้ำขึ้นสูง
และค่อนข้างไหลแรงพอสมควรนะครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณเปิ้ลได้เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าตอนนี้คาดว่าน้องแตงโมอาจจะเกาะอยู่ตามต่อหม้อ

น้องอาจจะเกาะอยู่เพื่อรอคนมาเห็นนะครับ

จากการสอบถามเห็นว่าน้องมีชูชีพอยู่
นี่คุณเปิ้ลบอกแบบนี้นะฮะ ค่ะ อ่า
มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ

เขาบอกการค้นหาอาจจะต้องประเมินใหม่นะ
ประเมินใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสว่างแบบนี้แล้ว
มันมีเรือแล่นในแม่น้ำเจ้าพญาเยอะกัน
ที่ลงให้นักประดาน้ำลงไปดำน้ำอาจจะอันตราย
ใช่ค่ะแต่ยังคงค้นหาต่อนะแต่ว่าต้องปรับแผนกันใหม่นิดนึ

อันนี้เป็นภาพเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
คือตอนนี้หลากหลายหน่วยงานแหละค่ะช่วยกันนะคะ
ทีนี้มีข้อมูลน่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าหนึ่งในกลุ่มเพื่อน
ซึ่งเป็นเจ้าของเรือแล้วก็เป็นคนขับเรือ

ก่อนเกิดเหตุทั้งหมดลงเรือจากท่าจอดเรือบางศรีเมือง

คือถ้าเกิดว่าใครขับเจสกีแล้วก็ขับสปีดโบสต์
หรือว่าขับเรือเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดจอดเรือ

คนที่ขับเจสสกีจะเอาเจสสกีมาลงตรงนี้นะคะ
นี่แหละค่ะเขาลงเรือกันตรงนี้
แล้วทั้งหมดพากันไปขับเรือล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา

ก่อนจะขับเรือกลับมาเพื่อไปยังที่ท่าเทียบเรือจุดเดิม
พอมาถึงที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ

เกิดอุบัติเหตุก็คือพลัดตกลงจากเรือ
กลางแม่น้ำเจ้าพญาเพื่อนก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะคะ
นี่เป็นภาพประมวลเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้นะ
เพราะว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางยูทูปถามมาเยอะเลยนะคะ

เราจะเกาะติดแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอสัญญาณ

ซึ่งข้างผมเนี่ยเป็นภาพสดเลยจากผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่ไปเห็นไหมฟ้าสว่างแล้ว
แล้วกู้ภัยกำลังให้สัมภาษณ์เพื่อประเมินว่าจะทำยังไงกันต่อ
มันมีเรือวิ่งเยอะแล้วการค้นหาอาจจะต้องปรับแผนกันใหม่ เป็นช่วงการสัญจรทางเรือแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีภาพ
บรรยากาศสดเดี๋ยวให้ ผู้สื่อข่าวเขารวบรวมข้อมูลก็จะรายงานเข้ามาแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือว่าอุบัติเหตุที่คุณแตงโมเขาประสบพบเจอถ้าเราย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยคุณแตงโมเขาเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์มาก่อน คุณผู้ชมครับครับครับ อืม ค่ะ ครับ
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุหนักถึงขั้นกับเสียโฉมเลยก็ว่าได้
นี่ครับนะฮะย้อนกลับไปหกเมษายนสองพันห้าร้อย
คุณแตงโมขับรถโฟล์สวาเก็นแบบเปิดประทุน

ตัวเขาเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถใบหน้าเนี่ยร่างกายครูดไปกับพื้น
วิทย์จะเสียชมแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะบาดเจ็บเยอะเหมือนกัน
พักฟื้นแต่สองเดือนกว่านะฮะจึงออกมาปรากฏตัวต่อสื่ออีกครั้ง
แล้วภาพนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายบนเตียงเลย
บาดแผลเนี่ยเต็มไปหมดเจ้าตัวบอกว่าเกิดจากการหลับใน
ก่อนที่จะหักเลี้ยวแบบกระทันหันเพราะรถเสียหลักข้ามเลนไป

อีกครั้งหนึ่งซึ่งตกเป็นข่าวใหญ่เฉียดตายเหมือนกัน
ตอนนั้นคุณแตงโมถ้าคุณผู้ชมจำได้เขากินยานอนหลับ
หวังจะฆ่าตัวตาย นะฮะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทัน
เหตุผลเพราะอะไรตอนนั้นปีห้าแปด

ผิดหวังจากความรักเพราะต้องเลิกลากับอดีตแฟน

นะและฝ่ายชายมีการประกาศสดกลางเวทีคอนเสิร์ตนะฮะ
แล้วประกอบกับคุณแตงโมเองเป็นโรคซึมเศร้า
ก็เลยทำให้เจ้าตัวคิดสั้นกินยาหวังจะฆ่าตัวตาย
ครั้งนั้นเธอก็รอดมาอีกหนึ่งครั้ง
แล้วครั้งนี้ก็หวังว่าเธอนั้นจะรอดและปลอดภัยนะ

ดูอินสตราแกรมของคุณแตงโมนิดากันหน่อยนะฮะ
เคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะก็คือเมื่อคืนนี้
สักประมาณสองทุ่มนะครับยี่สิบสี่กุมภานะฮะ
โดยคุณแตงโมได้โพสต์ภาพริมทะเลของจังหวัดภูเก็ต

พระอาทิตย์ตกเพื่อที่จะขึ้นอีกครั้ง
คุณประโยคนี้มีความหมายดีนะ

โดยมีคนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับจำนวนมากนะครับ
ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น

ซึ่งเป็นโพสต์ล่าสุดอย่างล้นหลามเลย
ส่วนใหญ่ก็ขอให้คุณแตงโมนั้นปลอดภัยนะฮะ
คุณฟุ๊กเกิกพลดีเจบุโกะ

แล้วก็อีกมากมายคนในวงการบันเทิง

เข้าไปแสงความคิดเห็นเยอะนะครับ
ขณะที่คุณแอนนาทีวีภูนะฮะ

ภาพก็คือการปักทูบอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่ภาพนี้พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า
รอนะรอจนกว่าจะเจอ

ปีนี้นัดกันไปสวิสกันนะ

อันนี้เราก็ไปส่องในโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ไปดูในทวิตเตอร์เนี่ยนะคะ
ทวิตเตอร์ตอนนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ

เพราะคุณผู้ชมที่พอทราบข่าวว่า
คุณแตงโมประสบอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะ
จนกระทั่งดันเทรนด์ทวิตเตอร์แตงโม

แล้วถ้าเกิดว่าไปดูตามแท็กนี้นะคะ
ปรากฏว่าคนไปให้กำลังใจเยอะมากเลย
นอกจากในทวิตเตอร์แล้วไปดูตามเพจดังต่างนะคะ

แตงโมนิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระรามเจ็ด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหายังไม่พบตัวครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เราอ่านข่าวก็ยังไม่พบตัวนะคะ

ระบุโอ๊ยอะไรกันเนี่ยขอให้แตงโมปลอดภัยนะครับนะคะ
ส่วนเพจใต้เตียงดาราออกมาระบุเหมือนกันคุณผู้ชม
ระบุบอกว่าข่าวช็อกกลางดึก
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้พลัดตก
จากเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ภายหลังทราบชื่อคือแตงโมนิดา
แล้วก็ทำเครื่องหมายตกใจนะคะ
โดยขับเรือออกมากลางแม่น้ำเจ้าพระยา

โดยเรือเคลื่อนตัวออกจากสะพานสังฮี
ก่อนแตงโมจะพลัดตกบริเวณช่วงท่าเรือพิบูลสงคราม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาแต่ยังไม่พบ
ขอให้ชีแตงโมปลอดภัยด้วยนะ
นี่ค่ะหลากหลายกำลังใจส่งตรงไปที่คุณแตงโม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติการอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับจริงแตงโมเขาเคยให้สัมภาษณ์

เมื่อปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบแปดว่าเขาเป็นคนชอบดูดวง
เพราะเขาเป็นคนกลัวถึงเรื่องของอุบัติเหตุ
เขาเป็นคนกลัวเรื่องนี้มากเพราะเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน
ตอนนั้นหมอลักษณ์มีการทำนายพื้นดวงคุณแตงโมเอาไว้ว่าเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยโอ้เป็นดวงขยันขันแข็งนะ
แต่ว่านิสัยเป็นคนมุทะลุดุดันกล้าได้กล้าเสีย
แต่ไม่มีทางประสบความสำเร็จเรื่องชีวิตคู่เรื่องของความรัก

หนูจะไม่มีทางกินยาฆ่าตัวตายอีกให้มันจบแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
หมอลักษณ์ก็ฟันทงประโยคนึงดวงแตงโมเนี่ยเป็นคนตายยากตายเย็น
แต่ว่าคุณแตงโมเป็นคนชอบดูดวงเพราะกลัวแต่เรื่องของอุบัติเหตุต่าง

ส่วนใหญ่แล้วจะกลัวเรื่องอุบัติเหตุ
ตัวเองกับคนรอบข้างมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยมีใครแบบอยากให้เกิด
แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแบบมีเคราะห์
แล้วแบบมันต้องฟาดเคาะมันอะไรอย่างนี้อย่างนี้จะกลัวค่ะ
นี่ค่ะ ครับคุณผู้ชมฮะกว่าจะก้าวมาเป็นแตงโม
ดาราสาวที่ต้องผ่านพ้นอุปสรรคอะไรต่างมามากมายนะฮะ
เราก็เลยย้อนประวัติของคุณแตงโมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยนะครับ
งโมนิดาหรือว่าก่อนหน้านั้นชื่อเดิมของเธอก็คือพัทธริดา
นะครับแตงโมพัทธิริยดานะครับ
โดยเข้าวงการบันเทิงในขณะที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ
จากการที่เดินซื้อของในห้างแห่งหนึ่งนะคุณ
แล้วก็แน่นอนมีแมวมองไปเจอ
แมวมองเห็นความสวยของเธอให้ไปทดลองงานแล้วก็ให้นามบัตรไว้นะครับ
ทีนี้แตงโมก็เลยได้ไปทดสอบหน้ากล้องแล้วก็ได้ถ่ายโฆษณาเลยนะครับ
หลังจากนั้นในปีสี่ห้านะคุณนะ
และครั้งนั้นเองที่ทำให้เธอแจ้งเกิดนะครับ
เพราะว่าได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่
หลังจากนั้นเธอก็เข้าสู่วงการโทรทัศน์นะครับ
ได้เห็นผลงานของเธอทางช่องเจ็ดนะครับ
ซึ่งช่องเจ็ดเห็นความสวยก็เลยให้เธอทดลองงานเหมือนกัน
หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานที่เรียกว่าสร้างชื่อให้กับตัวเธอเอง
อย่างละครเรื่องเบนจาคีตาความรักนะครับ
แล้วก็เธอได้ยกเลิกสัญญาเมื่อปี ห้าเจ็ด มาเป็นนักแสดงอิสระ
หลังอยู่จากช่องเจ็ดมากี่ปีรู้ไหมคุณ
กี่ปีคะ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ปีนะครับ เรื่องของการเรียน
ต้องบอกว่าแตงโมนิดาก็สามารถทำได้ดีเหมือนกับงานแสดงนะครับ
โดยเธอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจ
และการเมืองวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ
ซึ่งใช้ระยะเวลาในการศึกษา สอง ปีครึ่ง

โอ้เก่งนะคะ นะครับมันก็มีทั้งเรื่องของ หน้าที่การงานนะ
เรื่องของการเรียนแต่เรื่องของอุปสรรคชีวิตความรัก

เมื่อกี้เราเห็นภาพเล็กส่วนหนึ่งเช้าแล้วเนาะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะได้กลับมาดูบรรยากาศกันเต็มเหมือนกัน
ครับเกาะติดกับเรื่องนี้ ช่วงเช้าแบบนี้นะครับ